สองพันยี่สิบสาม ก็มีการพูดคุยถึงเรื่องของเศรษฐกิจของเรื่องการเมือง
พวกนี้ด้วยนะครับก่อนที่ช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยภริยาก็คือแพทย์หญิงพักพิไลทวีสิน
และคณะได้ออกเดินทางไปยังนครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกานะครับ
เพื่อเข้าร่วมการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ เจ็ดสิบแปด
นี่นะฮะนี่ถือว่าเป็นการปฏิบัติภารกิจนอกประเทศครั้งแรกของนายกรัฐมนตรีนะครับ
ที่จะได้พบหารือกับผู้นำต่างประเทศผู้นำองค์กรระหว่างประเทศ
บุคคลสำคัญเพื่อกระชับความร่วมมือระหว่างประเทศทั้งกรอบทวิภาคีและพหุภาคีนะครับ
โดยมีกำหนดการเดินทางถึงนิวยอร์กของสหรัฐ
เช้ามืด สิบเก้า กันยายน สองห้าหกหก นะฮะเวลาที่สหรัฐจะช้ากว่าไทย สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ
จะกลับถึงไทยวันที่ยี่สิบสี่กันยายนนะครับ
แล้วก็จะกล่าวถ้อยแถลงต่อที่ประชุมจากนั้นช่วงค่ำวันเดียวกัน
จะเป็นเจ้าภาพงานเลี้ยงรับรองเพื่อเป็นเกียรติแก่ประมุก
หัวหน้ารัฐบาลและคู่สมรสที่เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้
ก่อนหน้านี้คุณเศรษฐานะฮะได้ตอบคำถามของผู้สื่อข่าวถึงเหตุผลที่ต้องเช่าเหมาลำเครื่องบินของการบินไทย
ไปกลับสหรัฐ บอกว่าเคยแถลงไปหลายหนแล้วก็เอาตามคำแถลงก็แล้วกัน ว่ามันถูกกว่าที่เขาบอกมา
พร้อมกับยืนยันว่าครั้งนี้ไม่มีนักธุรกิจเดินทางไปด้วย
ขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทยนะครับเคยออกมาชี้แจงว่าการที่นายกรัฐมนตรีไม่เลือกเครื่องบิน Airbus ของกองทัพอากาศในการเดินทางไป
แต่เลือกเช่าเหมาลำของการบินไทยก็เนื่องจากค่าใช้จ่ายถูกกว่าหลายล้านบาท
นายกรัฐมนตรียอมรับว่ารู้สึกตื่นเต้นนะครับที่จะได้ไปพูดคุยกับผู้นำประเทศทั่วโลกเป็นครั้งแรกหลังจากรับตำแหน่งนายก
ซึ่งรัฐบาลที่แล้วก็ปูทางไว้บ้างแล้ว
ส่วนตัวคุณเศรษฐาบอกว่าก็จะเน้นนำนักธุรกิจชั้นนำเนี่ยเข้ามาลงทุนในประเทศไทย
ซึ่งถือเป็นหน้าที่ที่ต้องไปประกาศว่าประเทศไทยมีความพร้อม

แล้วก็มีการค้ากันอย่างเยอะ นะครับ แล้วก็ประเทศจีนก็เป็นภาคส่วนที่สำคัญในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปในอนาคต
เราต้องไม่เอ็นเอียงไปทางใดทางหนึ่ง